ข่าวที่ฉันจะอ่านก็แถวยาวเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่แถวคนแถวรถค่ะ
รถติดยาวเลยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุที่ราชบุรีค่ะ
ศพคุณขวางถนนแบบนี้เลย
สภาพที่เกิดเหตุยับเยินเลยนะคะเป็นถนนสายราชบุรีชัดป่าหวาย
ที่ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองค่ะตำรวจสพเมืองราชบุรีกับกู้ภัยก็ต้องรีบลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือ
สภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่บนถนน
ด้านขวาของรถเนี่ยยบยุบไปทั้งแถบล้อหน้าด้านขวาหลุดแล้วก็มีคนบาดเจ็บติดอยู่ในรถด้วย
ทะเบียนกไก่บใบไม้สี่ศูนย์หนึ่งราชบุรีนอนพลิกตะแคงอยู่ด้านหน้ารถยุบ
มีคนบาดเจ็บติดอยู่ในรถหลายคนเหมือนกันค่ะ กู้ภัยก็ต้องรีบงัดซากรถแล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บออกมาทั้งสองคัน รีบนำตัวส่งโรง
ผู้บาดเจ็บทั้งหมดหกคนส่วนคันวอนโว้เนี่ยผู้บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคน
รวมทั้งหมดเป็นสิบสามคนแต่ว่านายธนวัฒน์จูโบ้งวัยสามสิบแปดปี
คนขับรถวอนโว้เนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เบื้องต้นคาดการณ์นะคะว่า รถทั้งสองคันอาจจะขับแซงกันขึ้นมา
แต่แซงไม่พ้นถนนต่างจังหวัดมันเป็นสองเลน
ส่วนใหญ่มันจะต้องมีคนที่แซงออกมาในเลนที่มันวิ่งสวน
แล้วก็อาจจะหักกลับไม่ทันแซงไม่พ้นหรืออะไรก็แล้ว
แต่ก็เลยชนประสานงากันแบบนี้นะคะ